ใกล้แล้วตัวเลขของเราใกล้จะออกแล้วคุณผู้ชม

มาค่ะขยับเข้ามาใกล้บันเทิงไทยรัฐของเรา

โดยเฉพาะต้องขอขอบคุณอย่างยิ่ง

คือที่เราเห็นภาพเขาใช่ไหม

อุ้ยตายแล้วเริ่มใจหวั่นแล้วนะ

พอเห็นไลน์นักข่าวบันเทิงไทยรัฐตกใจแล้วนะคะ
เริ่มขนลุกแล้วนะ
ผลงานก็ว่าไปแต่ตัวเลขถามทุกรอบเลย

ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสาวนุษย์ด้วยนะคะ
เจ้าตัวค่ะบอกว่าเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตั้งใจเดินทางไปไหว้ขอพรปู่พญานาค
ที่วัดป่าคองสิบเอ็ดหรือว่าที่หลายคนเรียกว่า

เพื่อเอาเลิกเอาชัยแล้วก็เสริมดวงค่ะ
เสริมบารมีในปีกระต่ายนี้ให้กับตัวเองค่ะ
แล้วก็หลังจากไหว้ขอพรจากพ่อปู่พญานาคเสร็จสับปุ๊บเนี่ย
แน่นอนว่าต้องไม่พลาดขอโชคขอลาบเรื่องตัวเลข

หรือสาวนุษย์เนี่ยเธอก็จะจุดทูปที่มีตัวเลขไงนะ
และตัวเลขที่ออกมาจากทูปก็คือ ส่องหน่อยค่ะเดี๋ยวดูนะคะสองหนึ่ง
ต้องมีสามตัวใช่มันหายไปไหนแต่มันมาแค่สองตัว

ว่าจะเป็นศูนย์เก่งมากทุกคน ก็ศูนย์หนึ่งสองไงถ้าไล่
บ้านได้ดีมากฉันภูมิใจในตัวทุกคนมากเลย ทำงานยังไม่ตั้ง

คุณผู้ชมล่ะคะเห็นเป็นเลขอะไรนะคะมาบอกเราหน่อยก็แล้วกัน
คอมเมนต์มานิดนึงเนาะแต่ สำหรับดิฉันเนี่ยมีในดวงใจเรียบร้อยแล้ว จ้า
คืออะไร พูดไปเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
ไม่รักกันจริงนะเรือนขวัญ
คุณผู้ชมค่ะส่วนคนนี้ต้องขอขอบคุณเช่นเดียวกันไปต่อกันเลย

เขาทำอะไรอะ บทบาทใหม่ รับบทเป็น แจ๊ค ถ้าเป็น
ถ่ายคลิปสุดพิเศษระหว่างที่ตัวเองเดินทางไปทำบุญที่วัดใหม่สุประดิษฐารามจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขาก็ถ่ายมาฝากเราด้วย
โดยเมื่อวานนี้ค่ะพี่ใจแอ้นเนี่ยเดินทางไปร่วมทำบุญกับพระอาจารย์เต่า
พระอาจารย์ที่เจ้าตัวนับถือพร้อมกับไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
รวมทั้งรอบท้องช้างเอราวันด้วย
คุณผู้ชมตามความเชื่อนะว่ารอดแล้วเนี่ยจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
และและและและไม่พลาดเสี่ยงเซ็มซียักษ์มาฝากแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐด้วย

เขา

ค่ะแต่ว่าลายตานิดนึงนะคะเพราะว่าแอบมีหนึ่งมาสักครู่เนี่ย
ฉันตกใจเลยเสี่ยงเซียมซีโทษนะฉันคิดว่าเททิ้ง
นี่เสี่ยงเซ็มซีนึกว่าเสี่ยงเจ็บตัว เห็นหลายดอกเลย

คุณผู้ชมยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของตัวเลขกับงานบุญค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานลูกทุ่งสาวลูกสาวพญานาคธัญญาอาสยาม
ก็ได้เดินทางไปทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ด้วยการไปถ่ายชีวิตน้องงัวน้องงัว

น้องวัวน้อยจำนวนสี่ตัวที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองปฐุมธานี
ต้องบอกว่าแบบนี้ตั้งแต่ต้นปีมานะ
สาวธัญญาเนี่ยเดินสายทำบุญอย่างต่อเนื่อง
ขึ้นเหนือล่องใต้เธอไปหมดเลยนะคะ
และเมื่อวานนี้ค่ะนอกจากเหล่าชาวเน็ตจะเข้ามาอนุโมทนาบุญกับลูกทุ่งสาวธัญญาแล้ว
ยังต่างพากันโฟกัสคุณผู้ชม
ป้ายติดหูน้องงัวน้องวัวของเรา
คุณผู้ชมสาวธัญญาเนี่ยได้บอกเอาไว้ในคลิปนะคะ
ว่าตัวไหนเนี่ยเดินเข้ามาหาเธอ
ตัวนั้นแหละเธอจะเลือกถ่ายชีวิตนะ
เพราะว่ามันเหมือนมีแบบจิตสัมผัสป้องกันอะไรประมาณนั้น
แต่ว่าที่หูน้องวัวนั้น
เห็นเป็นเลขอะไรคุณผู้ชม
นั่นแหละค่ะอันนี้ก็เอามาฝากกันนิดนะ
ซึ่งเป็นเลขที่ใช้บอกทำประวัติของน้องวัวในฟาร์มนั่นเอง
ตาดีกันจริงเลยนะพวกคุณเนี่ย

ขอให้ผลของตาดีเนี่ยนะทำให้ทุกคนโชคดีทุกคนเลยละ
เราเลือกไม่ถูกเราจะซื้อเลขไหน
มันเยอะเนอะเอา ตั้งแต่ข่าวแรกเลยจริง
คุณผู้ชมค่ะนิดนึงไปต่อปิดท้ายแล้ว
ด้านนักแสดงตลกรูปหล่อพ่อรวยแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
นี่แจ๊ดเหรอ เด็กเหรอน่ารักจัง
จ้ำม่ำอยู่นะ เขาน่ารักนะ
คนนี้ตั้งใจเข้ากระแสวันเด็กกับเขาใช่ไหม
แต่ว่าเหล่าแฟนคลับพากันโฟกัสเข้ามาแซวอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดใบ้เลขเหรอ
เออทะเบียนรถค่ะมันแจงแวงมันเห็นชัดขนาดนั้น
ใช่ คุณแจงภรรยารีบโทรมาบอกฉันเลยว่า เออ
มีเหลือบ้างไหมฉันก็บอกฉันไม่ได้เอเย่นเธอนี่
ไปลงที่กองสลากเลยค่ะ เลขสวยนะโอ้เนี่ยมีเลขเบิ้ลด้วยแปดแปดนะคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะ
ได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ